ในช่วงนี้นะคะ กลุ่มที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้
เพื่อที่จะหาข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของ
ผู้ที่รับสินบนมีรายชื่อของใครบ้างนะคะ
รวมทั้งการทำงานของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะติดตามการพูดคุยจากคุณสุภาพเลยค่ะ
เชิญ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มีคนห่วงกันเยอะเลยครับว่า เรื่องนี้ สุดท้ายขึ้นมา
มันจะเงียบเป็นคลื่นกระทบฝั่งหรือเปล่า
เขาก็ฝากความหวังไว้กับสื่อสารมวลชนทั้งหลายว่า ช่วยกันก่อติดหน่อย
เพราะว่าโดยธรรมเนียม โดยธรรมเนียมของสังคม
ข่าวไหนที่สื่อมวลชนยังตามติดให้ความสำคัญยังพาดหัวกันอยู่
ยังนำเสนอข่าวกันอยู่ ข่าวนั้นก็จะมีพัฒนาการต่อเนื่อง
แต่ข่าวไหนที่เงียบไปจากหน้าหนังสือพิมพ์ เงียบไปจากสื่อมวลชน
เงียบไปจากหน้าจอโทรทัศน์ เขาก็เป็นห่วงว่าสุดท้ายขึ้นมา
เรื่องก็เงียบ แล้วก็ไปไม่ถึงไหน ฉะนั้น สื่อมวลชนจะต้องก่อติดเรื่องนี้หน่อย
ผมก็อยากจะอัปเดตเรื่องนี้เป็นระยะระยะ ว่า ในที่สุดเนี่ยความคืบหน้าไปถึงไหน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ท้าทายคอสชและรัฐบาลพอสมควรครับ
เอาเป็นว่าได้เรื่องได้ผลเห็นผล คนโกงถูกลงโทษ

ก็มีความเป็นห่วงว่ามันจะซับซ้อนและจะไปโยงใยกันถึงไหนยังไง
ที่จะมีปัญหาตรงไหนยังไง ฉะนั้นต้องตามดู
วันนี้ข่าวที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยอยากจะอัปเดต สองสาม มุม
เวลาเราดูว่าเรื่องพวกนี้ รัฐบาลจะเอาจริงหรือไม่เนี่ย
ต้องดูที่ท่าทีของนายกรัฐมนตรี
อ้าวเห็นหัวข่าววันนี้ บิ๊กตู่สั่งสอบสินบน
แปลว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต่อเรื่องนี้ท่านให้ความสำคัญ
นายกบอกว่ายังไงล่ะครับ
นายกบอกว่า รัฐบาลนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สอบสอบตรวจสอบการจ่ายสินบนอยู่
รวมถึงให้กระทรวงคมนาคม ไปตรวจสอบภายใน

และขออย่ามากดดันมากเพราะทุกอย่างมีเงื่อนเวลาทำงานอยู่แล้ว
นี่ ฉะนั้นท่านบอกว่าเรื่องในอดีตกับวันนี้มันคนละเรื่องกัน
ไม่ได้ว่าไม่ได้ก็มาว่า
เดี๋ยวนะใครผิดใครถูกก็ลงโทษได้ ไม่ได้ก็ว่ามา

ที่ผ่านมาก็ให้ดูคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
ดังนั้นอย่ามาบอกว่ารัฐบาลไม่ทำอะไร
อดรหัสได้ว่าเรื่องนี้นายกให้ความสำคัญ
หลักเนี่ยบ้านเรามีอยู่สององค์กร
กรหนึ่ง ถ้านึกถึงการตรวจสอบคนโกงก็นึกถึงปปช.
คนที่จะเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นสัญลักษณ์ว่าปปชคิดยังไง
ต้องดูที่คนที่เป็นประธาน
คนที่เป็นประธานที่เห็นในรูปเนี่ยคือพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ท่านบอกว่าล่าสุดกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐได้ส่งอีเมลตอบคำถามเรื่องการให้สินบนในประเทศไทยมาแล้ว
นี่ฟังนะ ตอบมาแล้ว ซึ่งเป็นไปตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศเรื่องการปราบปรามทุจริต
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เนื่องจากต้องรอหลักฐานเพิ่มเติมจากทั้งการบินไทยและปตทก่อน
โดยขั้นตอนของปปชอยู่ในขั้นแสวงหาข้อเท็จจริง
ซึ่งหากหลักฐานชัดเจนจึงจะสามารถ พิจารณาตั้งอนุกรรมการไต่สวนได้
ฉะนั้นช่วงนี้คือหลักเกณฑ์ของปปชเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยพอมีเรื่องเข้ามาเนี่ย
เขาเขาจะมีขั้นตอนแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน
ซึ่งการแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยไม่น่าจะช้าแล้วล่ะครับ
เพราะว่าหลักฐานทางต่างประเทศนี่เขาชัดเจนแล้ว
ถ้าเขาโอเคมาเราก็น่าจะได้ความคืบหน้า
หลังจากนั้นก็จะตั้งอนุกรรมการไต่สวนครับ
แล้วก็บอกว่าในสัปดาห์หน้า จะหารือกับตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเพิ่มเติมเข้าไปอีก
นี่ในส่วนของปปช.
องค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่ เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้พอสมควรล่ะครับคือสตง.
โดยเฉพาะผู้ว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสเนี่ย คนเนี้ย
ท่านบอกว่าสตงมีรายชื่อบุคลากร ฟังนะมีรายชื่อบุคลากรของการบินไทยที่ร่วมประชุมคณะกรรมการบอร์ดการบินไทย มาว่าใครเป็น
ผู้เสนอเรื่อง ใครอนุมัติ ใครลงมติแบบไหน ลงใครลงมติแบบไหนใครลงสนับสนุนใครลงค้านมีหมด แล้วก็มี
รายละเอียดการจัดซื้อจัดจ้าง เพราะบางคนเนี่ยเสนอเรื่องขึ้นมา
แต่เมื่อมีชื่อว่าใครชงเรื่องและใครรับเรื่องก็พอจะมีเขาและพฤติการว่าผู้ใดเกี่ยวข้องกับสินบน
ตอนนี้ต้องหารอหนังสือตอบจากปปชอังกฤษ เพราะคำพิพากษาศาลอังกฤษเนี่ยในคดีนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดชื่อบุคคล
ทั้งนี้สินบนช่วงที่หนึ่งน่าจะหมดอายุความแต่ต้องดูหลักฐานเพราะการจ่ายสินบนอาจจะไม่จ่ายครั้งเดียว
คดีสินบนหากนับตามกฎหมายอาญาของไทยก็ยังนับว่าคดีอยู่ในอายุความส่วนกฎหมายปปช ที่ไม่มีอายุความ
ก็นำมาพิจารณาใช้ได้แต่ต้องดูว่าเรื่องใดเข้าข่ายผิดกฎหมาย ฉบับใด
นี่ องค์กรตรวจสอบสององค์กร ฟังดูก็ ก็หนักแน่นนะครับ
ทีนี้มาถึงคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในปัจจุบัน
รัฐมนตรีคมนาคม คุณอาคม ท่านบอกว่า เรื่องนี้ ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบแล้ว
ให้รายงานกลับมาภายใน สามสิบ วัน โดยต้องขอข้อมูลจากปปชอังกฤษเหมือนกัน
ส่วนจะสามารถเอาผิดต่อผู้บริหารในอดีตได้หรือไม่นั้นต้องให้กรรมการตรวจสอบที่มีอยู่สองคณะดู
คือคณะแรกเนี่ยจะดูว่า นอกจากเกี่ยวข้องกับการบินไทยแล้วเนี่ย ยังเกี่ยวข้องกับใครอีกบ้าง
อีกคณะหนึ่งจะดูเรื่องกระบวนการซึ่งทั้งหมดต้องขอข้อมูลไม่เช่นนั้นจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เรื่องนี้ ส่วน ย้อนกลับไป คนที่มีหน้าที่บริหารการบินไทยในอดีต
คนนี้ออกโรงมาสองวันแล้วครับ
ชื่อกนกอภิรุดี อดีตกรรมการผู้จัดการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยนี่แหละ
เขาเป็นดีๆอยู่ในช่วงปีสี่ห้าถึงสี่เก้า แล้วในปีสี่ห้าถึงสี่เก้าเนี่ย คนซ้ายสุดนะฮะ สี่ห้าถึงสี่เก้าเนี่ย
เป็นปีที่ระบุว่าโรลส์รอยซ์จ่ายสินบนครั้งที่สามจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
คุณกนกบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นมหากราบที่เลวร้ายมาก
รู้สึกทั้งเศร้าทั้งโกรธต้องการกู้เกียรติศักดิ์ศรีคณะบริหารการบินไทย
ที่มีเกิดเรื่องขึ้นมาทุกคนก็โยนเผือกร้อนมาให้
คณะบริหารถูกมองว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม
แล้วฟังตรงนี้นะ ฟังที่คุณกนกว่า
งานใหญ่แบบนี้เนี่ยวงเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ย
คุณกนกว่า แล้ว อำนาจของการของคณะกรรมการบริหารเนี่ย
แทบจะไม่มีอะไรเลยแค่รับรู้รายละเอียดไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลง
ไปล็อกอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คณะกรรมการบริหาร
คณะบริหารถูกมองว่ามีอำนาจล้นฟ้า แต่ความจริงไม่ใช่
อย่างผมเนี่ยแม้จะแต่งตั้งรองผู้อำนวยการสักคน
ยังทำไม่ได้เลย หรือถ้าจะอนุมัติวงเงินได้
ก็ไม่กี่ร้อยล้านบาท ฉะนั้นเนี่ย สรุปก็คือว่า
อย่ามาโทษผู้บริหารใหญ่กว่านั้น ก็คือ คอรมอฝ่ายการเมือง
อย่างนั้นเถอะนี่ก็เป็นเรื่องที่ ที่น่าติดตาม

สุดท้ายขึ้นมาก็เรื่อง เรื่องว่าคดีความจะหมดอายุ
เรื่องนี้คนก็เป็นห่วงกันมาก แต่จริงแล้วเนี่ย
ถ้าย้อนดูเจตนารมณ์กฎหมายใหม่ของปปชที่กำลังแก้ไขอยู่
ก็คือว่าคดีทุจริต จะไม่หมดอายุความ
เอาเถอะหนีไปไหนลากกันไปถึงไหนไม่หมดอายุความ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามีคนเสนอว่า
เมื่อเจตนารมณ์ของกฎหมายปปชเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นในช่วงรอยต่อนี้ให้นายกรัฐมนตรี
ออกมาตราสี่สิบสี่ เข้ามาแก้ไขเรื่องนี้
ออกมาเลยว่าคดีนี้ไม่ให้หมดอายุความ
ไม่งั้นแล้วช่วงแรกที่มีการจ่ายเงินกันเนี่ย
พอดูอายุความแล้วเนี่ยอายุความขาด
ถ้าเรื่องนี้ปล่อยให้อายุความขาดสังคมไม่สบายใจครับ
ฉะนั้นก็เลยมีคนเสนอว่านายกรัฐมนตรี
น่าจะใช้มาตรา สี่สิบ
เข้ามาแก้ล็อกตรงนี้คือ ไม่ให้หมดอายุความ
เอาละครับ เราจะตามเรื่องนี้เป็นระยะระยะ
เชื่อว่าเรื่องจะไม่เงียบหรอกครับ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้เงียบได้ยังไง
คนติดตามกันตั้งเยอะแยะครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ตอนนี้รออย่างเดียวรอรายชื่อนะคะ
รอรายชื่อปปชของอังกฤษนะคะ
รอรายชื่อปปชของอังกฤษ
แล้วเขาจะทางด้านผู้ว่าสตงเนี่ยท่านพูดเหมือนกับว่า
พอรู้แล้ว แต่ยังไม่เปิดเผย

ทีนี้พอรู้แล้วก็ต้องมาดูว่าจะทำอย่างไร
เพราะว่าเหมือนอดีตดีการบินไทยก็บอกว่า
ฝ่ายการเมืองนะมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ต้องตามดูครับ